ผู้ชมครับลอยกระทงพรุ่งนี้นะฮะแปดพฤศจิกายนนะครับ
แม่แต่มีคนหนึ่งเขาไปลอยล่วงหน้าก่อนเลยคุณลีน่าชัง

โอ้โหเอาไปดูหน่อยนะฮะคลิปที่เธออัดเอาไว้นะครับ
ขอพรพระแม่คงคา ขอให้ขออภัยพระแม่คงคา
ขอให้พระแม่คงคาลอยไอ้คนที่มันจะขายแผ่นดินให้หมดไปจากประเทศไทย
โอ้โหนี่คำอธิษฐานขอพร อะไรจะรุนแรงขนาดนี้
นี่แต่งชุดไทยสวมชะดาใส่ชะดา
นี่มาอยู่ที่คลองแสนแสบนะครับแถวบางกะปินะครับ
ลอยก่อนล่วงหน้าเลยตั้งแต่เมื่อวานนะครับ

ขอเรื่องอะไรไว้นะฮะกำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองกันอยู่เลย
คือกลัวจะไม่ขลังหรือยังไงไม่รู้อันนี้ตอนกลางวันนะ
จากนั้นตอนตกค่ำเนี่ยเปลี่ยนอีกชุดหนึ่ง
นี่ฮะ แต่ยังสวมชะดาอยู่
คราวนี้เนี่ย ลอยแบบไหนอะไรยังไงขอพรยังไงลองฟังนะครับ
รวยกันทุกคนพระบุรุษของไทยแต่โบราณปกบ้านป้องเมืองคุ้มเย้า
หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเลนโผลภายหน้า
จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย
รักษาไว้เพื่อพวกเราทุกคน
ขอพระแม่คงคา ลอยไอ้พวกคนชั่วที่มันต้องขายแผ่นดิน

ไม่ชัยโยเลยค่ะ ชัยโยหน่อยสิคะ ชัยโย ชัยโย
ช่วงท้าย เงียบ ไปหันมาตะโกนแอบ ตกใจ เลย ราน เปิบบ้านเปิ้ งเมืองคุ้มเย้า
ไม่ได้ว่าคุณลีน่าเขาทำคลิปไม่ดีแล้วเสียงหายนะฮะ
เราต้องดูดเสียงเอาไว้ก่อน
โผล่มาอีกทีบอกให้ชัยโยเลย
ก็เป็นเนื้อหาการขอพรเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นประเด็นทางการเมืองอยู่
เรื่องการแก้กฎกระทรวงกรณีชาวต่างชาติมาถือครองครอบครองที่ดินในเมืองไทย

ความจริงแล้วเขาจะลอยกันจริงในวันพรุ่งนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับไม่รู้ว่าคำอธิษฐานเป็นจริงหรือยังไรนะครับ
ล่าสุดวันนี้วันอังคารนะ ครับมีประชุมคอรมอนะครับให้ชัยโยเลยค่ะ
มีรายงานว่าเมื่อช่วงเช้าพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เพราะว่ากฎกระทรวงที่แก้เนี่ยเป็นกฎกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ชาวต่างชาติถือครองที่ดินเนี่ย
พลเอกอนุพงศ์นะครับ บอกว่าวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้นะฮะวันอังคารนะครับวันนี้วันจันทร์นะฮะคุณลีน่าจังที่อธิษฐานเอาไว้พลเอกอนุพงศ์บอกว่าพรุ่งนี้นะครับในที่ประชุมครม.เตรียมจะเสนอขอถอนร่างกฎกระทรวงการได้มาซึ่ง
เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยของคนต่างด้าวตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจการลงทุน
โดยการดึงดูดคนต่างด้าวที่มีศักยภาพสูงสู่ประเทศไทย
ที่คอรมออนุมัติหลักการเมื่อ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วตอนนี้ไปอยู่ในชั้นของคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับ
ซึ่งตอนนี้มีเสียงคัดค้านวิพากษ์วิจารณ์มาว่าเป็นการขายชาติขายแผ่นดินเนี่ย
พลเอกอนุพงศ์บอกว่าเดี๋ยวจะขอถอนร่างในที่ประชุมคอลโมวันพรุ่งนี้นะครับ

นายชายาวุฒิจันทรอธิบดีกรมที่ดินนะครับ
ให้สัมภาษณ์บอกว่าขณะนี้พลเอกอนุพงศ์ได้เสนอเรื่องไปยังพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ซึ่งกำกับดูแลให้ลงนามเมื่อช่วงเช้าแล้วนะครับ
เพื่อถอนเรื่องออกจากคอรมอแล้ว
โดยเสนอไปที่สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว
ส่วนจะบรรจุวาระคอรมอพรุ่งนี้หรือไม่
ต้องขึ้นอยู่กับสำนักเลขาธิการคอรมอลจะพิจารณานะครับ

ทางกระทรวงมหาทัยก็พร้อมถอนร่างคืนมาเพื่อนำกลับมาทบทวน
พรุ่งนี้ประชุมคอลโมนะครับเดี๋ยวรอฟังอีกทีหนึ่งนะฮะ
ก่อนวันลอยกระทงนะมีคนในติ๊กต๊อก
โอ้โหตอนนี้เขาก็นี่คือแอปในติ๊กต๊อกแอปนี้เนี่ยกำลังฮิตอยู่
เราก็ตัดภาพเราได้เอาไปใส่นี่ก็ มีคนจัดให้
แต่มีคนในติ๊กต๊อกเขาทำนะค่ะผมไม่ได้ทำนะ
เอามาให้ดูค่ะเพราะว่าแอปนี้กำลังฮิตนะ
ก็มีหน้าบุคคลเยอะแยะไปหมดหลากหลาย